บอกว่าตอนนี้ก็ยังยิ้มมีความสุขอยู่
เพราะว่าเป็นช่วงต้นปีนะคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงประเพณีขึ้นปีใหม่ของไทยนะสวยงามมากเลย
มีทั้งแบบว่าทำบุญตักบาทนะคะมีทั้งเขาดาวน์
มีทั้งแบบว่ายิงเลเซอร์แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะ
ประเทศไทยไม่แพ้ที่ใดในโลกค่ะ
แต่ว่านิดนึงละกันนะต้นปีแบบนี้ค่ะ
เราก็ต้องเข้มแข็งทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย

จะพาไปไหว้พระกันบ้างดีกว่า
ปีใหม่มาเนี่ยเขานิยมไหว้พระเก้าวัดคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องราวมาแนะนำนะคะ เที่ยววัดไหว้พระยังไงเก้าวัดนะ
มาเริ่มกันไหมที่วัดแรกกันดีกว่านะคะ ค่ะ
หลายคนค่ะก็รู้จักวัดนี้กันอย่างดีเลยนะคะ
เริ่มกันที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ หรือ ว่าวัดพระแก้วนะคะ แก้วเนาะ
โดยมีพระแก้วมรกตค่ะพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยเนี่ย
แล้วก็ยังเป็นวัดที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไหว้เข้าไปข้างใน ใช่ ตั้งจิตอธิษฐานเข้าไป
เท่านั้นพอเลยคุณผู้ชมค่ะ สวยงามมากๆเลยดิฉันก็ตอนนี้ไม่มีโควิดเนาะ
ชอบพาคุณแม่ไปเที่ยวไปดู เอ่อ วาด ภาพ ใช่ ผู้ใหญ่ ชอบ งามของงานศิลปะสมัยก่อน
ตามกำแพงวัดแล้วก็ผนังวัดมีความวิจิตรงดงามจริงคุณผู้ชม

ดาราเขาชอบไปเช็คอินเขาใส่กระโปรงยาวใส่ชุดผ้าไทยสวยมาก
อยู่ข้างกันนั่นแหละต่อกันที่อีกวัดหนึ่งเลยละกันนะคะ
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามค่ะหรือว่าวัดโพ
เราเนี่ยนะสามารถจะมาไหว้พระขอพร อธิษฐานค่ะ แล้วก็ของหลวงพ่อพระนอนกันด้วย
ก็ถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
คือเวลาขวัญเข้าไปเนี่ยนะเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นบาทพระแบบนี้
แล้วเขาก็จะมีให้แลกเหรียญเออ

ก็ทำกิจกรรมร่วมกับเขา
แต่ก็ไม่เคยไปขโมยรองเท้าวัดนะคะ
ข้างหน้าวัดนี่ไม่เคย อันนั้นไม่แนะนำค่ะคุณผู้ชมนะ

มาต่อกันที่วัดที่สามนะคะใกล้กันเช่นเดียวกันค่ะ
นั่นก็คือวัดราชบอพิษนั่นเองค่ะ
อยู่ถนนเฟื่องนครนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ
ที่นี่จะประดิษฐานนะคะพระพุทธอังคีรสพระ พระพุทธอังคีรสพระประธาน
ที่รัชกาลที่สี่ทรงสร้างเอาไว้ ใช่นะคะ
แล้วก็ทรงอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานหน้าอุโบสถ

มาต่อที่วัดที่สี่เลยนะคะอยู่ในเส้นทางขับรถนะคะ
ซึ่งไม่ไกลนักค่ะคือวัดสุทัศน์เทพวรารามนั่นเองค่ะ

อยู่หน้าสาราว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็เป็นที่ไหว้นะคะแล้วก็มีพระอุโบสถที่สร้างขึ้น
ตั้งแต่สมัยราชการของรัชกาลที่สามค่ะ
อันเป็นพระประธานที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่งด้วยนะคะ
ที่นี่ก็มีพระพุทธตีโลกเชษด้วยนะคะให้เราได้สักการะท่านนะคะ
ก็ขอพรจะได้ปีใหม่จะได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองนะคะ

วัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะเราเรียกกันสั้นติดปากว่าวัดบวรนี่แหละค่ะ
นอกจากจะมีพระพุทธชินศรีนะคะ
อันเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
และพระสุวรรณเขตที่อันเชิญมาจากวัดสะตะพานจากจังหวัดเพชรชบุรี
ที่นี่ยังมีพระภัยรีพินาศค่ะที่มีผู้นำมาถวายรัชกาลที่สี่
แล้วก็เป็นพระที่กล่าวกันว่าท่านมีอภินิหารยิ่งนักค่ะ
บันดาลให้ศัตรูที่คิดปองร้ายต่อรัชกาลที่สี่ในสมัยนั้นนะคะ
มีอันเป็นไปต่างต่างนานาตามตามกันเลยค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ
พระภัยรีพินาศประดิษฐานอยู่ที่บริเวณชั้นสองทางด้านทิศเหนือ
ของพระเจดีใหญ่ในวัดบวรค่ะดิฉันไปมาแล้วไปหานี่เลย
วัดพระบวรนี่แหละวัดที่วัดบวรไปพระภัยรีพินาศ
ขอให้ศัตรูคู่อาฆาตที่คิดไม่ดีกับดิฉันดิฉันไม่ได้แช่งนะดิฉันไปขอพรพระเฉย

เชอรี่เราไม่เคยคิดร้ายกับเชอรี่เลยเราคิดดีกับเชอรี่ตลอด
ไม่ต้องร้อนตัวฉันไม่ได้ว่าคุณฉันหมายถึงว่าพวกที่

ใช่ค่ะไปต่อกันเลยค่ะวัดที่หกนะคะอยู่ใกล้กันนิดเดียวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารนั่นเอง
เยื้องกันนิดนึงอย่าเลี้ยวไปผิดนะเพราะว่าถ้าเลี้ยวผิดคือเข้าโรงพักเลย
โรงพักชนะสงครามนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญ
คู่กับราชวงศ์จักรีสร้างโดยรัชกาลที่หนึ่งนะฮะ
ซึ่งในปีปกติเนี่ยวันปีใหม่ที่นี่โอ้โหคุณผู้ชมขาคนแน่นมากจริง
เพราะว่าทุกคนจะหลั่งไหลมาเพื่อสการะพระพุทธรูปประธานค่ะ
ได้แก่พระพุทธนรสิงขออภัยค่ะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษค่ะ
เก่าแก่มากนะคะเคียงคู่มากับกรุงรัตนโกศิลป์อีกองค์หนึ่งเลย
ด้วยความว่าชื่อวัดไงชนะสงคราม
หลายคนเลยบอกว่าอยากจะทำการโครงการค้าชนะคู่แข่งคู่ค้าศัตรู
ไปที่วัดนี้เหมือนกัน โอ้น่าสนใจเหมือนกันนะ
เอาไปต่อดีกว่าค่ะที่วัดสะเกดนะคะภูเขาทอง
ใครจะขึ้นไปกราบไหว้ต้องมีความศรัทธาสักเล็กน้อย

บนยอดสุวรรณบรรพฤษค่ะ
เป็นที่ตั้งของพระเจดีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ที่ขุดพบนะคะที่เมืองกบินพัฒน์ค่ะ
ที่นี่จะคลึกคลื้นในช่วงวันลอยกระทง
กับงานวัดภูเขาทองเคยไปช้อปปิ้งเคยไป
ดิฉันไปบ่อยอุ้ยไปปลาลูกโป่งอะไรอย่างนี้สนุก

เรามุ่งไปทางเจริญกรุงกันบ้าง
เพื่อสักการะวัดมังกรกรรมลาวาสค่ะ
หรือว่าวัดเล่งเนยี่นั่นเองค่ะ
อันเป็นวัดที่เป็นวัดจีนนะคะ
ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวัดเนี่ยที่ผู้คนจะแน่นมากๆเลย
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ

ปิดท้ายกันเลยค่ะใกล้กันนั่นคือ
วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนั่นเองค่ะ
หรือว่าเรียกสั้นก็คือวัดไตรมิตรค่ะ
หล่อด้วยทองคำแท้หนักทั้งหมด ห้าจุดห้า ตันนะคะ
แล้วก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ

แล้วก็การไหว้พระเก้าวัดในกรุงเทพมหานครแบบ New Normal นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ได้บุญทางใจด้วยค่ะ